สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้นหอมนานหอม Smart Active Fresh
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่ สด
โอ้โหชุดใหม่ ให้เยอะ
ค่ะ พร้อมพร้อมรับงานค่ะ
แองจี้หล่อนอะไรใส่เลยหัวบนหัวหล่อนอีกนะ สู้กับแองจี้อะ

จะตัดความสัมพันธ์คุณแม่ให้ขาดกับผู้ชายคนนั้น
เมื่อวานเขาพูดเอาไปพูดในนี่เต็มเลยคุณแม่ในโซเชียล
เรื่องคุณแม่แบบเป็นเพื่อนกับตูมตามนะ

แต่ตูมตามน่ารักนะเขาไปร้องเพลงใน
ก็ต้องดูกันก่อนว่าข่าวพวกนี้เป็นข่าวจริงหรือเปล่าก็ต้องรอว่า คืออย่างนี้เก้าร้อยคนเนี่ยติดจริงๆเพราะว่าทางโรงงานปลากระป๋องเนี่ยเขาออกมาประกาศแล้ว
เพียงแต่ว่าตอนนี้เท่าที่ทราบมาเนี่ย

คือเขาเช็ควันนี้ได้เท่านี้พรุ่งนี้ได้เท่านี้
เขาก็จะกระจายออกมาบอกอย่างที่ผ่านมา
แต่โดยรวมแล้วตัวเลขนะคือเก้าร้อยกว่าคนมีคนไทยร้อยคน

ก็เยอะพรุ่งนี้เฉพาะนั่นคือตัวเลขที่เขาอยู่ในโรงงานถูกต้องไหมพี่หนุ่ม
แต่ในขณะเดียวกันวันนี้อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นที่พูดถึง
ก็คือผู้ติดโควิดรายที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะฮะ
เป็นเพศชายเนี่ยมีอาชีพเป็นช่างติดกล้องวงจรปิด
ภายในห้างโดยตลอดระยะเวลาปุ๊บเนี่ยแหละ
ตั้งแต่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยอาชีพของเขาคือ
เขาติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในห้างทั้งหมดสิบสี่แห่ง

เจอเชื้อโควิดสิบเก้าในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่คนกำลังพูดกันถึงเยอะเหมือนกันนะครับ
ว่าจะไปไหนเพราะว่าห้างที่เขาไปเนี่ยขอไล่เลี้ยงสักนิดหนึ่งก่อนแล้วกัน
เช่นสิบสี่ธันวาคมเนี่ยไปติดตั้งกล้องวงจรปิดที่ห้างมาบุญครอง

ธันวาคมไปติดตั้งกล้องวงจรปิดที่ฟิลเจอร์ปาร์ครังสิต
เซ็นทรัลศรีลมทาวเวอร์ชั้นใต้ดินท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ต
แล้วก็ยังมีไปติดที่โรบินสันสมุทรปราการอีก
แล้วก็ไปติดตั้งกล้องวงจรปิดที่โรบินสันชั้นหนึ่งสมุทรปาการ

ทั่วทั่วจริงนะครับ
แล้วก็มีถึงขนาดไปติดตั้งที่น้องจอกที่สายใหม่

อาชีพของเขาคือติดตั้งกล้องวงจรปิด
เพราะฉะนั้นไทม์ไลน์ของช่างกล้องวงจรปิด
ก็เป็นที่น่าสนใจและมีการพูดถึงเยอะที่สุดในขณะนี้เหมือนกัน
เรากลับมาดูสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด

ในประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อเนี่ยสามร้อยหกสิบห้า สามร้อยหกสิบห้า คน
เพราะฉะนั้นยอดผู้สะสมของเราเป็น เก้าพันสามร้อยสามสิบเอ็ด คน
แต่เรามีผู้หายป่วยแล้วเนี่ยประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้

นะครับแล้วก็วันนี้เป็นข่าวน่าเศร้ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งคน
รวมยอดผู้เสียชีวิตของประเทศไทยตอนนี้เป็นหกสิบหกคน
สำหรับคนก็ไปดูว่าผู้เสียชีวิตรายที่หกสิบหกเนี่ยเป็นเพศชาย
เป็นผู้ชายไทยอายุหกสิบสามปีเป็นคนจังหวัดอายุทยา

อาชีพของเขาคือขับรถรับส่งแรงงานต่างด้าว

ในสมุทรสาครเลยครับ
แล้วปรากฏว่าคนที่ เสียชีวิตเนี่ยเขามีโรคคือ
มีโรคอยู่แล้วคือโรคความดันโลหิตสูง
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติไอ้โควิดเนี่ยมันมีโรคแทรกซ้อนหรืออะไรก็แล้วแต่
มันจะหนักพอสมควรนะครับ
ผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยแบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศ
หมายถึงการกระจายในประเทศมีอยู่สองร้อยห้าสิบคน
แล้วก็ที่ไปหนักจริงก็คือแรงงานต่างด้าวอีกเก้าสิบเก้าคน
นะฮะแล้วก็ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศที่เข้าสู่ state quarantine เนี่ย

ขณะเดียวกันวันนี้นายแพทย์นเรศฤทธิ์นะฮะขัดทะศรีมาเนี่ย
แพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย
เขาเปิดเผยถึงกรณีแรงงานต่างด้าวครับ
ในโรงงานผลิตปลากระป๋องอย่างเมื่อกี้ที่คุณหนุ่มกัญชัยเขาบอกไปเนี่ย
ว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ยติดเชื้อจริง
โดยเป็นหลายโรงงานในเครือเดียวกัน

ในพื้นที่ตำบลท่าทรายจังหวัดสมุทรสาครครับ
โดยตอนนี้ติดเชื้อมากกว่าเก้าร้อยคน

แต่เป็นตัวเลขที่รวบรวมตั้งแต่วันที่ตั้งแต่สองวันที่แล้ว
ก็คือไม่ใช่วันนี้วันเดียวก็คือสองวันที่ผ่าน

ทั้งหมดเนี่ยถูกกักตัวอยู่ในโรงงานของเขาเนี่ยแหละ นะครับ อืม
แล้วก็มีการแบ่ง นะครับแบ่งแบ่งแบ่งโซนกันนะครับในการดูแล
ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าก็มีการแยกแยกคัดออกนะ
ซึ่งไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเพราะว่าก็ยังมีมาตรฐานเหมือนเดิม
แล้วอีกสิ่งหนึ่งก็บอกว่าเราจะเห็นโรงพยาบาลสนาม
เราจะเห็นโรงพยาบาลสนามสมุทรสาครเป็นที่แรกเลย
จะต้องทำเป็นโรงพยาบาลเราคิดถึงอูฮันสมัยก่อน
อูฮั่นยังไงเนี่ยก็เริ่มเอาโกดังมาเริ่มทำเป็นโรงพยาบาลสนามแล้ว
เพราะว่าโรงพยาบาลไม่น่าจะเพียงพอแล้วนะตอนนี้ก็จะรู้สึกจะเป็นนายกอบต.
ของที่สมุทรสาครเขาเขาให้พื้นที่ของเขาเพราะเขามีโกดังอยู่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็แปดไร่ใช่ไหมฮะเดี๋ยวก็จะต้องไปใส่เนี่ยเตียงเติง
ปกรณ์ทางการแพทย์หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าจะต้องเป็นโรงพยาบาลสนาม
มันจะเหมือนกับตอนอูฮันเมื่อเมื่อตอนโควิดมาใหม่เมื่อสิ้นปีก่อนนู้น

รอบแรกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเป็นโรงพยาบาลสนามแห่งแรกในประเทศไทย

ส่วนที่ส่งกันอยู่ในออนไลน์ก็เฟคนิวเนาะไม่ใช่
ขณะที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยก็
ได้รายงานข้อมูลดังกล่าวให้กระทรวงสาธารณสุข
ล่าสุดก็มีอีกหนึ่งจุดที่คนพูดถึงกันก็คือโรงเออโรงเรียนรักษาดินแดนศูนย์การศึกษาเออ รอดอนั่นแหละนะครับมีหนังสือเร่งด่วนครับเรื่องการฝึกภาคสนามของนักศึกษาวิชาทหาร รอดอ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยระบุว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ในขณะนี้จึงขอแจ้งให้สถานศึกษาวิชาทหารส่วนกลางทราบว่า
กองทัพบกได้อนุมัติให้หน่วยงานบัญชาการรักษาดินแดงเนี่ยยกเลิก
คือยกเลิกนะฮะฝึกภาคสนามนักศึกษาวิชาทหารเพราะเป็นกิจกรรมที่มีความเสี่ยง
ต่อการติดเชื้อแล้วก็แพร่ระบาดพร้อมกับพิจารณาจัดกิจกรรมอื่น
ปฏิบัติอื่นทดแทนไปเพื่อให้พวกรอดอให้นักศึกษาวิชาทหารสามารถฝึก
แล้วก็ได้รับการเลื่อนขั้นตามปีตามเกณฑ์ที่กำหนด
ให้เป็นไปตามหลักสูตรได้
โอเคก็คงจะต้องผู้คนคนพูดถึงเรื่องโควิดกันตลอดตอนนี้คนกลัว
ขอบคุณคุณมดดำค่ะเชิญคุณหนุ่มค่ะ
ไม่หรอกแต่จริงแล้วตอนนี้เรื่องโควิดก็ค่อนข้างจะน่ากลัวจริงแหละ
อืมไม่ระวังก็ไม่ได้
ขโมยข้อมูลใช่ไหมครับพี่หนุ่ม ไม่ใช่ คือจริงๆแล้วเขาทำเป็นเป็นเป็นแอปที่ดีด้วย แล้วก็ ถูกต้องด้วยแต่ ว่า อืมอ้าวก็คือเอา ข้อมูลมาใส่ในแอปถูกไหมคะข้อมูลจากสบครวมกันถึงข้อมูล ใช่ไหมคะ ใช่ใช่ ใช่เขาก็จะเป็นวันนี้ก็คือเขาก็มานั่งพูดคุยแล้วก็เขาก็มีคนที่ทำร่วมกันหลายคน นะแล้วก็เขาก็มายืนยันว่าเขาไม่เคยที่จะแบบ เออไป ไปแฮ็กข้อมูล ค่ะ อืม อืมแฮ็กข้อมูล

ว่ามันจะเป็นสีเขียวหรือสีแดงหรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็จะมีเป็นแบบเป็นจุดที่ทางทางการมีการประกาศว่า
ตรงนี้เป็นจุดที่ไทม์ไลน์ของคนที่เคยผ่านมา
เขาก็จะมีทำเป็นเหมือนกับเป็นเส้นถนนเอาไว้
ส่วนถ้าเกิดเป็นจุดเป็นคนรูปคนตัวสีแดง

คนนี้ป่วยเป็นผู้ป่วยรายที่เท่าไหร่อยู่ตรงนี้

ก็ละเอียดแต่ว่าเขาเขาก็ยังไม่ได้เป็นเป็นเป็นแอปที่ไปร่วมกับทางภาครัฐนะ
คือเขาจะเหมือนกับรวบรวมสถิติข้อมูล
ของในแต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่ที่ทางสาธารณสุขได้มีการแถลงมา

ตรงนี้มีปุ๊บเดี๋ยวต้องมีขึ้นเดี๋ยวนี้ไม่ใช่
เขาก็ต้องฟังข้อมูลทั้งหมดโดยรวมจากสาธารณสุขก่อน

ตรงนี้เป็นก็ไม่เห็นจะมีเลยว่าตรงนี้เป็นอะไรอย่างนี้ไหม
เขาต้องรอแถลงก่อนแล้วก็ถึงจะเอาข้อมูลนั้นมาใส่
แต่ตอนนี้เขาเริ่มมีการประสานงานทางสาธารณสุขแล้ว
จ้ะแต่อย่างน้อยความดีก็คือ
เป็นข้อมูลที่มาจากสาธารณสุข

ข้อมูลมันต้องมันต้องมันต้องมันก็ต้อง

ว่าออกมาตรงไหนอะไรยังไง

หกสิบเจ็ดที่เสียชีวิตแล้ว

คือเขารักษาโรคประจำตัวเป็นมะเร็งลำไส้
ส่วนปลายสองประมาณระยะที่สอง

แล้วก็เสียชีวิตเมื่อกี้รัฐมนตรีช่วยตี

ดรสาธิตปิตุเตชะเนี่ยก็ได้

อันนี้คุณหมอบอกว่าคนที่เป็นโรคอ้วน
อ้วนมากก็อันตราย
เบาหวาน เบาหวานแล้วก็ไขมัน

พอเข้าเส้นเลือดแล้วก็กลายเป็นเส้นเลือดแตกไปอีกอะไรอย่าง เงี้ยค่ะ มันไม่ได้ไม่ได้ลุกลามที่ปอดเราอย่างเดียวนะคุณผู้ชม อืม นะ
แต่เขาบอกพรุ่งนี้เขาจะมีการยกระดับห้าจังหวัดด้วยพรุ่งนี้เราคงจะได้เห็นผลว่า
พรุ่งนี้ไอ้ห้าจังหวัดที่เขาพูดถึงที่ตอนแรกบอกจะเคอร์ฟิลลเคอร์ฟิลล์ห้าจังหวัดน่ะ
พรุ่งนี้นายกคงจะบอกว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงห้ามเข้าออกนอกพื้นที่หรือเปล่าหรืออะไรไง
ต้องรอฟังนายกหรือเขาบอกว่ามีการจะออกนอกพื้นที่เนี่ยอาจจะต้องมีเอกสารรับรองด้วยซ้ำไป
ว่าคุณจะออกนอกพื้นที่นะฮะพื้นที่ควบคุมสูงสุด
ในแฟนเพจต่างเนี่ยเขาบอกว่าทุกวันนี้ได้รับทราบข้อมูลต่าง
เกี่ยวกับผู้ป่วยการรายงานแต่เขาบอกว่าเขาอยากทราบถึงเรื่องเกี่ยวกับการเยียวยาคุณแม่
เยียวยานายกพูดไปแล้วว่าโอเคน่าจะต้องเยียวยาสักสี่สิบล้านคน
ตอนนี้เท่าที่ได้ยินมาแต่เรารอให้ผ่านคอรมอผ่านอะไรทุกอย่างก่อนนะฮะ
เขาบอกว่าน่าจะเยียวยาคนละหัวละสี่พันบาทสี่พันบาทต่อเดือนเท่าที่คุณแม่
สี่สิบล้าน ก็มาเขาให้แค่สี่สิบล้านคนไง ต้องไปกดแย่งสิทธิ์หรือเปล่า
ก็ถือว่าเยอะนะถ้าสี่สิบล้าน ก็คนไทยมีประมาณเจ็ดสิบล้านถูกไหมคะ
ก็จะมีสามสิบ สามสิบล้านคนที่ไม่ได้หนูคุณแม่เจ็ดสิบกว่าล้าน
อืมก็จะมีสักสามสิบล้านคนไม่ได้ก็แต่เขาก็แจกให้ได้มากที่สุดอะ
เอาคนที่เดือดร้อนจริงที่เขาจะมีการแบบว่าแจกเยียวยา
คงมีขั้นตอนการคัดนะ ได้ยินว่าน่าจะสี่พันบาทหรืออะไรอย่างเงี้
แล้วก็จะมีอะไรที่โครงการที่มันลดหย่อนอยู่แล้วมันก็จะลดหย่อน
แต่ก็เดี๋ยวต้องรอนายกสรุปกันมาทีเดียวพร้อมพรุ่งนี้
นายกน่าจะพูดหมดเลยฮะ ก็นี่แหละครับล่าสุดเนี่ยก็มีน้องส่งในทวิตเตอร์
บอกว่าก็ยืนยันนะครับโรงงานปลากระป๋องสมุทรสาครติดโควิดเก้าร้อยสิบสี่คนจริงๆ
เยอะเนอะ ก็เยอะ อย่างที่บอกว่าเราไม่ทิ้งกันสองจะมีนะฮะ
เราไม่ทิ้งโครงการเราไม่ทิ้งกันสองเนี่ยจะแจกเงินเยียวยาโควิดระลอกใหม่เนี่ย
ให้กับคนสี่สิบล้านคนเดือนละสี่พันบาทก็ต้องตอนนี้สิ่งที่จะต้องทำต่อไปคือก็ต้องเสนอ
ให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยตัดสินใจว่าไอ้สี่พันบาทเนี่ยจะให้ให้ในระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ
ซึ่งเขาบอกว่าก็ต้องดูว่านายกจะว่ายังไงก็ต้องไปดูที่คลังก่อนนะ
มาตรการเยียวยาประชากรสี่สิบล้านคนเนี่ยว่ามันจะเป็นยังไงโอเค โอเคนะครับ
ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของ จริงแล้วมีสามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ย
คือเขามีปัญหากันตัวภรรยาเนี่ยก็กลับมาอยู่กับแม่อืม
ปรากฏสามีเนี่ยก็ตามมาแล้วก็เหมือนกับมากระชากตัวขึ้นรถไป
พร้อมกับลูกไปแค่สิบกว่าวันเท่านั้นเอง อืม
หลังจากนั้นก็ขับรถไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ปรากฏว่ามีตำรวจเขาไประงับเหตุ
ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยก็ถูกชายที่ฉุดเมียตัวเองเนี่ยกระหน่ำยิงคนหนึ่งเนี่ยก็คือเข้าที่ที่ปาก

แล้วก็มีคนนึงเนี่ยก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ก็โดนยิงเหมือนกันนะฮะโดนรู้สึกจะโดนที่แขนอีกคนหนึ่งก็ปลอดภัย
ทีนี้หลังจากนั้นคนร้ายเนี่ยก็ขับรถหนีไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็หลบหนีเข้าไปในพื้นที่จังหวัดตรังนะฮะ
ทีนี้พอหลังจากเข้าไปจังหวัดตรังแล้วทางสภห้วยยอดเนี่ยเขาได้รับการประสานงานมานะครับ
ว่ามีคนร้ายเนี่ยขับรถนิสสันนะฮะ
นะครับสีขาวเนี่ยนะฮะทะเบียนเนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งทะเบียนนะ
เออก็บอกทะเบียนมาหนึ่งทะเบียนก็ตำรวจก็โอเคตั้งด่านสกัด
ปรากฏไปเจอรถเก๋งคันหนึ่งเป็นนิสสันนะฮะ
เป็นเลขทะเบียนก็คนละทะเบียนกับที่เขาแจ้งไปอะ ตำรวจก็ เรียกแล้วก็ยิงเลย
ปรากฏว่ามันคนละคัน นะฮะคันนี้เนี่ยเป็นนิสสันอเมร่า อืม
สีขาวคันนั้นมันเป็นนิสสันจุ๊ก เออ อืม ทรงก็ไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ
ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เนี่ยนะครับ คนละรุ่นอะ การสื่อ
ก็เรื่องนี้เนี่ยนะจริงแล้วมีที่มาที่ไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
แต่อันนี้คือเอาแบบสั้นเอาแค่เอาแค่เรื่องนี้ก่อนกันแล้วกัน
อ่านี่เห็นไหมรถยนต์ผู้ก่อเหตุเนี่ยนิสสันจุ๊ก
เก้าแปดเพชรบุรีแต่ของผู้ที่ถูกยิงฟรีเนี่ยก็คือ
รถผู้เสียหายเห็นไหมฮะรถเก๋งยอนิสสันอเมร่าสีขาวทะเบียน

เรื่องนี้เหมือนกับอยู่แค่สองอย่างคือหนึ่ง ยี่ห้อรถนิสสัน
กับสองคือสีขาวเหมือนกันนะฮะ
แต่ตัวรถ แล้วก็รุ่นรถเนี่ย มันคนละรุ่นอะ
ทะเบียน จังหวัดคนละเรื่องเลย คนละ

ปรากฏมีผู้บาดเจ็บคนหนึ่งเป็นผู้หญิงนะเข้ามากันผัวเมีย
โดนยิงนะฮะที่ขาได้รับบาดเจ็บนะครับ
ทางคุณหนึ่งฤทัยก็เปิดเผยอาการตอนนี้ดีขึ้นแล้ว

ไม่ว่าจะเป็นกับคนป่วยหรือรถยนต์ที่พังเสียหายส่วนตัวก็โกรธนะตำรวจที่ทำงานสะเพร่าเนี่ยแหละฮะซึ่งป้ายทะเบียนกับรถรถมันคนละรุ่นกันอยู่แล้วถาม
ติดใจไหมก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วขอโทษมาทางเราก็พร้อมให้อภัย
ขณะที่ทางด้านนายขจรศักดิ์นะครับเจริญโสภาเป็นผู้ราชการจังหวัดตรังเนี่ย
ท่านก็บอกว่าในการเข้าจับกลุ่มหรือว่าสกัดจับตรวจตรวจจับเนี่ยนะครับ
ต้องมีความรอบครอบและต้องมีการเช็คข้อมูลให้ละเอียดมากกว่านี้
ที่ผ่านมาอาจจะขาดการประสานงานนะครับตอนนี้ผู้เสียหายหากต้องการที่จะแจ้งความดำเนินคดี
หรือว่าฟ้องศาลก็เป็นสิทธิของผู้เสียหายเลย สามารถดำเนินการได้ทั้งคดีอาญาแล้วก็แพ่งด้วยนะฮะ
ทั้งนี้นะครับต้องมีการสืบสวนสถานการณ์จริงนะครับว่าข้อเท็จจริงนั้นเป็นอย่างไร
ซึ่งจะต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ ส่วนกรณีของคนร้ายตัวจริงที่ก่อเหตุล่าสุดเนี่ยนะฮะ
เขาก็เอาตัวภรรยากับตัวลูกเนี่ยเอาไปกลับไปคืนที่บ้านแล้ว นะครับ
ครับ เนี่ยแหละฮะ แต่ตอนนี้ก็ยังยังยังหนีอยู่ กำลังแบบ วัยรุ่นอะ
แต่บอกว่าเดี๋ยวจะมอบตัวเอง

สารคงสื่อสารอะไรมาแบบ

แล้วรถที่โดนยิงคุณแม่ทำไงคือว่า

แต่ผมว่าตอนนี้เขาน่าจะมีการรับผิดชอบแล้ว
เพราะตอนแรกผมก็เห็นว่าทางเจ้าของรถ

มีการพูดคุยกับทางทีมงานผมอยู่เหมือนกัน

ทรไปอีกทีปุ๊บ หายไปเลย

แล้วอยู่ดีตำรวจตำรวจยิงทั้งที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยต้องตกใจมากนะนะ
หรือเขาไม่มีการแบบส่งสัญญาณว่าให้การหยุดรถก่อน
เขาเรียกว่าหนีการจับกลุ่ม ไม่รถมันคนละรุ่นอยู่แล้ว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

ลักษณะเหมือนประมาณว่าเหมือนจะหลบหนีหรือว่าจะพุ่งเข้าชนด่านยังพอว่าไงคุณแม่

เราก็ไม่รู้หน้างานเนอะว่าเป็นยังไงอะ

แต่ผมว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องมีการประสานงานที่ชัดเจนก่อน
ว่ารถเนี่ยยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรทะเบียนอะไรเขาบอกอยู่แล้ว
ถูกไหมฮะทางทางทางท้องอีกท้องที่หนึ่งเขาแจ้งมาอยู่แล้วว่าเป็นทะเบียนอะไรท้องที่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าสุดท้ายมันเกิดเหตุแบบนี้ไงหรือไม่อีกทีก็คืออาจจะต้องไป ไป เรียนรู้เรื่องของรุ่นรถยนต์ก่อน

อย่าเอาสีเป็นหลักไม่ได้เพราะสีมันซ้ำกันเยอะ ต้องไปเรียนรู้เรื่องของรุ่นรถ นะ
แต่ว่าอันนี้คือเรียนออนไลน์เรียนที่บ้านใช่ไหมคะแต่ว่าในในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็มีปัญหานะเพราะว่าเขาบอกว่าหลายวิชาเนี่ยนะคะไม่ได้เรียนเฉพาะเขียนอ่านนะ
แต่ก็ยังมีอีกหลายวิชาที่ต้องปฏิบัติเช่นวิชาพวกพละศึกษาใช่ไหมคะแล้วก็ใน เฟซบุ๊ก นะคะเอ่อ เฟซบุ๊ก คือชื่อว่าเข็นเด็กขึ้นภูเขานะ ก็ได้โพสต์ข้อความนะ อืม
ผู้ปกครองก็มานั่งก็เข้ามาโพสต์ในนี้เลยนะคะว่าเป็นความเห็นของแม่ๆที่ลูกต้องเรียนออนไลน์นะคะแล้วก็ บอกให้กำลังใจว่าขอพลังจงอยู่กับท่านนะคะ
ขณะนี้เนี่ยนะคะผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งก็บอกว่ารู้ไหมคะว่าน้องเนี่ยนะคะกำลังเรียนว่ายน้ำนะ และทุกวันนี้ก็ต้องทำท่าเป็นท่าว่ายน้ำเนี่ยที่บ้านบนเตียงให้ครูดูนะเออทำถูกไหมยกจ้วงอะไรก็ว่าไปนะคะ อืม
แล้วก็งานนี้เนี่ยนะคะ ก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาแชร์ประสบการณ์กันรัวๆเลยนะคะ เช่น เออว่ายบนเตียงว่ายท่าว่ายน้ำให้ดูบนเตียงนะคะ จริงเหรอแม่
ให้ทำอาหารอีกต่อไปแล้วนะ คือเหมือนกับมัน อะไรอะ
รบกวนระบบของความเป็นอยู่ปกติว่าอย่างนี้นะคะ
ก็ตอนนี้เป็นช่วงแบบเริ่มต้นไงอีกหน่อยคงจะเข้าที่กว่านี้นะ
เรื่องเรียนที่บ้านเนี่ยนะคะ อืม นี่มายูอะ อ่านะครับเพราะไหนอีกหน่อยเขาบอกว่า
มายูยังไง เรียนก็ต้องเรียนนะฮะต้องเรียนใน
แล้วน้องยอมนั่งเรียนหน้าจอเออใช่พี่หนุ่มยังไง
หมายว่าต้องมีพี่เลี้ยงอยู่ด้วยไหมคะอะไรนะครับต้องมีพี่เลี้ยงอยู่ด้วยไหมคะ
เอ่อต้องมีสิต้องมีคนที่คอยดูอะไรอย่างเงี้ย อืม อืม

ผมไปทำงานแต่เช้าผมก็ไม่ได้ดูไง เออไม่รู้อันนี้ตรง ใช่ไหม
ผู้ปกครองไม่อยู่คุณปู่คุณตาที่มีอายุแล้ว
ก็ต้องนั่งเฝ้าหน้าทีวีแล้วก็ตบมือ
ไม่แต่เขาบอกหน่อยโลกเราจะเป็นอย่างนี้หมดเลย

มันยาก กว่าจะปรับหลักสูตร ยาก ถูกมันยากมาก

แต่พอเป็นคนที่บ้านแล้วไปนั่งคุมเขาเนี่ยเขาจะ
ไม่มีสมาธิไงเขาก็รู้สึกว่าเขาทำอะไรได้
เขาจะทำกันอย่างที่เขาอยู่บ้านเขาจะถือว่าเออกูทำไปนี่กูจะเดินไป
สมมุติว่าเดี๋ยวจะกินไอติมเออเดี๋ยวจะกินข้าวเออเดี๋ยวจะ ใช่

เขาไม่ได้มีสมาธิ แบบนั้นยาก คือมันต้องอาจจะต้องโตมากกว่านั้นอีกสักอีกสัก ยากอืมยาก ต้องเอาให้อยู่
ระดับหนึ่งอะ อาจจะต้องแบบสักเก้าขวบ
สิบขวบอะไรอย่างเงี้ย แต่มหาลัยเดี๋ยวนี้ช่วงเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มเป็น
อย่างนี้แล้ว ไม่อย่างอย่างมหาลัยเข้าใจคุณแบบว่า สั่งงานไปอะทำ มันโตแล้ว เอออย่างอย่างอย่างเด็กโตแล้วอย่างเงี้ยไม่น่าจะมีปัญหา

อนุบาลหนึ่งสองสามอะไรประมาณนี้
อย่างพี่ผัดบอกนี่แหละ ต้องเปลี่ยนยังไงนะ

อะเบรกช่วงหน้าแม่ช็อก

กลับมากัน นะฮะ
เห็นเขาบอกว่าต้องเปิดสิบสองจุดเสี่ยงคุณหนุ่ม

ข่าวไว้อยู่เขายังเห็นเลยนะ

นี่ดูข่าวอยู่นี่ว่าเด็กเนี่ย

ฝากคุณกัญชัยช่วยตรวจสอบหน่อยได้ไหมคะว่า
เด็กมหกที่จะต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ย
เนื่องจากเวลาเรียนไม่พอหน่วยกิจไม่ถึงต้องทำอย่างไรคะ
เขาบอกว่าเด็กมหกเนี่ยที่ต้องเข้ามหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ
เนื่องจากตอนนี้มันเรียนออนไลน์อย่างนี้
เวลาเรียนไม่พอแล้วก็เก็บหน่วยกิจไม่ครบ

คะ ทำไงอะ

เพื่อลดการแพร่ระบาดนะฮะแล้วก็ติดตัวคุณด้วย
ฟังดีนะหนึ่งนะลูกบิดที่จับประตู

เจ็ดเหรียญธนบัตรทิพย์แล้ว

รถเข็นในห้างสรรพสินค้า

ผมก็เพิ่งไปซื้อของมาที่สาธารณะนะ

อย่างเงี้ยแต่บางทีมันก็มันก็ลืมอะ
จังหวะบางจังหวะอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่า

นั่นอย่าเอากล้องไม่ไม่หยุดพูดเรื่องกล้องปิยะเพราะนั่นมันเกินมนุษย์มานาน นางจะเอา

เราไปที่นี่ฮะศูนย์ข่าวทานตะวันขอนแก่น

ผมถามไม่ได้ผมแค่ถามว่าทำไมครับศูนย์ทันตะวัน

กูเหนื่อยมากกูเหมือนกูทำรายการสิบรายการ

ไปถามคุณหมวยได้เลยคุณหมวยรุจลาเออ

ผมนั่งอ่านข่าวอยู่อะตอนกลางวันวันจันทร์อะตอนเที่ยงอะ

แล้วผมต้องกำลังอาจต้องหยุดอะแล้วก็ให้คุณหมวยอ่านอะ

ความดันสูงเหรอ ไม่รู้พี่
เส้นเลือดฝอยแตก เออแบบอ่านแล้วพุ่งปึ๊บ
ว้ายหนุ่ม ไม่ใช่จะอะไร

เที่ยงคืนตีหนึ่งนางยังส่งไลน์อยู่เลยบางทีอะ
จริงแล้วดัจจริตจะบอกพี่ต้องตื่นหกโมงตีห้า
ทำไมไม่นอนไม่เข้าใจ ห้าทุ่มกว่า
คุยอะไรกันอะ ห้าทุ่มกว่าไม่ถึงเที่ยงคืนห้าทุ่มกว่า
ไม่พี่หนุ่มถือว่าพี่หนุ่มแต้มบุญพี่หนุ่มเยอะนะ
ซึ่งพี่หนุ่มเกิดวันจันทร์วันตอนเที่ยงใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดเป็นวันจันทร์ตอนหกโมง ไม่เกิดวันศุกร์
ไม่ถ้าเกิดพี่หนุ่มเกิดเหตุการณ์เนี้ย อ๋อเหตุการณ์
เป็นวันจันทร์ตอนเย็นหกโมงอะ

เป็นอะไรเป็นอะไรตรงนี้ฮะ อุ้ยทำไม

ทำไมช่วงแรก อยู่ดีๆ มาแว้ง ฉันแล้วล่ะพี่หมวยนะช่วยเราจัง
พี่หมวยช่วยผมมากเลยหมวยนะช่วยน่ารักมาก
เกิดตอนเย็นหกโมงแล้วคุณแม่มดก็จะช่วยพี่หนุ่ม

พอเสร็จปุ๊บเนี่ยวันนั้นวันจันทร์ตอนแรกผมมันจะไม่มาแล้ว
เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ขึ้นรถผมก็แบบกินยาผมก็น็อกหลับ

เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแทนที่บอกเออพี่เออเราเข้าใจแล้วว่ะตอนแรกเออ
เข้าใจผิดโทษทีใช่ป่ะนี่ไม่มีขนาดรู้ว่าป่วยยังด่าซ้ำเนี่ย

หนุ่ม ชีวิตหนุ่มน่าสงสารขนาด

หนุ่มเวลาฉันทำบุญสร้างบวชสร้างวิหาร

ฉันกวดน้ำถึงเธอโอ้ยจริงอีหนุ่ม

อยู่ดีบทจะพูดอะไรแบบชั่วก็พูดขึ้นมาทำ

ไปกินเด็กเด็กบาร์โฮสไม่ไม่กลัวเหรอ

ฉันสงสัยนะเหมือนเธอไปรู้อะไรมานะ ก็ผมก็เห็นไอ้แจ๊คลงอย่างเงี้ยแล้วผมก็เห็นรุดผู้จัดการ

กินรองท้องก่อนที่จะออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวในหมู่บ้านระหว่างที่ลูกชายกินข้าวอยู่นั้น
ได้ยินเสียงลูกออกมาแม่นี่อะไรอะจึงรีบไปดูเห็นเป็นแท่งพลาสติกครับ
สีขาวเนี่ยยาวเกือบเท่าไส้กรอกนั่นแหละฝังอยู่ในเนื้อไส้กรอก
มาวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยคาดว่าเป็นเหมือนกับแท่งอมยิ้ม
นึกถึงออมยิ้มช็อกกระจุ้งช็อกกระจุ๊บออกไหม อ่าฮะ
เหมือนเป็นแท่งอมยิ้มอะนะจึงออกมาร้องเรียน
โดยการร้องเรียนครั้งนี้ไม่ได้จะเอาผิดใครแต่อยากจะฝากเตือนโรงงานผลิตไส้กรอกนะฮะ
ให้ดูแลเรื่องความสะอาดของคือผู้บริโภคเนี่ยเขาซื้ออาหารมากินเนี่ย
ก็หวังหนึ่งจะต้องสะอาดแล้วก็อร่อย เนาะทางด้านในธีรเทพพรมยาสิบแปดปี
คนกินไส้กรอกกล่าวว่าหลังจากแม่นึ่งไส้กรอกให้เนี่ย
ก็นำไปรับประทานกับก๋วยเตี๋ยว แต่เมื่อกัดไปคำที่สองปั๊บ
แก๊กเลย ทำไมครับ ก็เมื่อกี้เขาพูดว่าเขาเจอไม้แข็งแข็งเหมือนช็อก
เหมือนเหมือนช็อกโกจุ๊บเหมือนละอมยิ้มทำไมเธอต้องมาถาม
ทำไมครับนะเขาก็ไปเจอก้านไม้แข็งที่อยู่ด้านในเนี่ย
จึงชักชักนะฮะชักชักออกมาจากปากดูก็พบว่า คุณ คุณนี่พูดแบบเห็นภาพ
คำว่าชักมากอืม ปั๊บเขียนแท่งขาวๆเนี่ยแองจี้มึงให้กูเล่าข่าวไส้กรอกทำไมอะ
มันก็ดีนะ ไม่ เขาอาจจะดามเอาไว้หรือเปล่า ไปฟังเสียง
ไปฟังเสียง เอาฟังฟัง ไอ้ตัวนี้นี่มันอยู่ตรงกลางอย่างนี้เลยนะครับ
อยู่ตรงกลางนี้เลย แล้วตอนที่ผมกัดคำแรกน่ะ มันก็ยังไม่เห็นนะ
ผมยกขึ้นมาเนี่ยโอ้มันชี้อย่างนี้เลยผมก็เลยตกใจก็เลยเรียกแม่มาดู
เออ ดีนะฟันฟ้า ฮะ ดามทำไม นะ เขาไม่ได้ดามเอาไว้ใช่ไหม
เอาแล้วมันไปอยู่ในนั้นได้ยังไง มันคงอยู่ในขั้นตอนตอนหมุนน่ะ
ตอนที่แบบหล่นละหล่น แท่งอมยิ้มมันไม่น่าจะอยู่กับเนื้อหมูเนื้อไก่
อย่างนี้เขาเอามือปั้นเองมาหรือว่า ไม่ค่ะเครื่องต้องเครื่อง
เป็นเครื่องแล้วคืออาจจะกินอมยิ้มแล้วหลุดลงไปอย่างนี้หรอ
แล้วมันจะเป็นเหมือนกวนก่อนเนอะแล้วก็เข้า แสดงว่าไส้กรอกชิ้นนั้นอาจจะต้องหวาน
มากกว่าชิ้นอื่นเพราะ อมยิ้มมันน่าจะ ละลาย โอ้ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นแท่งอะไรนะ
มดดำเขาบอกไหมคะว่าแท่งเขาเหมือนเป็นแท่งช็อกเหมือนช็อกจุ๊บ
ด้ามอมยิ้ม ด้ามอมยิ้มอย่างเงี้ย
เหมือนด้ามอมยิ้มเนอะที่เป็นหลอดแต่อมยิ้มอะไรมันจะใหญ่ขนาดนั้นวะ
เสิร์ชดูในอัปเดตล่าสุดบอกว่าในส่วนกระบวนการผลิตของไส้กรอก
ทางโรงงานมีฝ่ายตรวจคุณภาพในแต่ละขั้นตอน
ตั้งแต่การรับวัตถุดิบการบดการสับผสมให้เนื้อเนียนละเอียดการขึ้นรูป
ซึ่งเขาบอกว่ายืนยันไม่น่าจะมีอะไรไปแบบปนเปื้อนได้
แล้วมันเข้าไปอยู่ได้ไงอะ อืม เนอะ หรือไม้เสียบ
เขาบอกว่าคือไอ้ตัวไส้กรอกไม่น่าจะมีอะไรปนเปื้อน
แต่หลังจากนั้นหลังจากออกจากโรงงานไปแล้วคนที่รับไปขายหรือเปล่า อืม อ๋อก็แล้วแต่นานาทัศนะ

อันนี้เขาไปซื้อมาจากนั้นเลย โรงงานไส้กรอกเขาไม่มีไอ้ตัวนั้นสอดแทรกเข้าไปแน่นอน ก็นั่นน่ะเขาบอกว่าก็คือหลังจากที่ออกจากโรงงานเขาไปแล้วแหละ แต่เขาซื้อมาเป็นแพ็คนะ เขามั่นใจของเขาสะ

ดบ้างผมว่าผมว่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันต้องมี มันต้องมีอะไรพลาด มันต้องมี มีร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องมีแบบเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเนาะ เออมันก็ต้องมีมันไม่มีอะไรร้อย
เปอร์เซ็นต์อะไรก็ตามแต่เนอะ

ถ้าเราไม่ได้มีโรคแทรกซ้อนอะไรมันก็ไม่ตายหรอก
ตายหรอกเรารักษาไปเรื่อยๆโอเคมันก็หายแต่อีไทม์ไลน์เนี่ยประกาศทีเราก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปเดินห้างที่ไหน คุณจะบอกคุณผู้ชม

ฉันมั่นใจสิบสี่วันฉันสะอาดบริสุทธิ์
วิ่งออกกำลังกายวันละสิบโลโอ้

ฉันวิ่งออกกำลังกายวันละสิบโลไม่ต้องห่วง

วิ่งบนลู่วิ่งบนลู่

คุณแม่สังเกตดูในสตอรี่คุณแม่มดดำนะ

นางไม่ได้ออกกำลังกายนางหงุดหงิดนะ ชอบมันนะ

ไม่เคยตีแล้วไม่ได้มีค่ายมวยแล้ว
ไม่คือที่ฉันออกกำลังกายเพราะอะไรรู้ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ที่คุณออกกำลังกายเพราะว่าจะต้องมาเจอกับหนุ่มกัญชัยตอนเย็น
ที่คุณไปต่อยมวยเพราะคุณติดนักมวย

คนที่สอนคุณคุณติดเขา ไม่

ไม่ได้ออกกำลังกายเหรอคะ ใครใครเขารู้
ใครวะไปติดนักมวยที่ไหนวะ
คุณติดนักมวย อีบ้า ชอบกลิ่นเหรอชอบแบบว่าเหงื่ออย่างนี้เหรอ

คุณแม่หนูว่าหนู
นี่ดีกว่าให้ไทยรัฐทำรายการคุณแม่
คล้ายแบบชกมวยคือใครชกชนะคุณแม่เอาคุณแม่ไปเลย
อ้าวกูก็โดนตีหน้ากูก็บวมหมดไม่ต้องไปทำรายการอื่นแล้วสิ

เออฉันน่าจะทำเรลิตี้เอาคนมาชกกับอีแขเนาะ ไม่ชก
คุณแม่คุณแม่ชกกับรัศมีแขกเอาไหมล่ะ

นั่นมันวัวมันควายมันไม่ใช่คนนะเธอไอ้แข

คำถามตัดภาพไปก่อนว่าวันนี้เราว่างเหรอลูกเราว่างที่จะไปนั่งขับ เอาว่างสิคุณแม่ตอนนี้โควิดมาเราก็นอนอยู่บ้านหลายคนนะ พวกกีฬาพวกอย่าง
มาชกคุณแม่แล้วแพ้คุณแม่ต้องได้คนนั้น อะ ปัญญาอ่อน มีแต่เรื่องเสีย เอาเรื่อง เอาเรื่อง เปิดใจหนุ่มวิน
เปิดใจหนุ่มวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะ
โพสต์ลงข้อความในกลุ่มนะคะบอกว่าเป็นชื่อกลุ่มพัทยาทอล์กนะคะ
ระบุว่าเรียกได้นะครับราคาเบา ยกเว้นนะ
มีนะอันนี้ฟรีเลยนะคนพิการคนท้องพระคนเร่ร่อนนะคะ
ขึ้นฟรีตลอดชีวิตครับ นะทำให้โพสต์ดังกล่าวเนี่ยนะคะ อืม
มีคนเข้ามากดถูกใจเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็ชื่นชมเป็นจำนวนมากนะ
ล่าสุดนะนายพระเด็จเนี่ยคนนี้นะคะนายพระเด็จฉลาหอม
อายุเท่าไหร่อะสามสิบหกปีเท่านั้นนะคะขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะ
ก็โพสต์อย่างที่บอกไปนะคะแล้วก็บอกว่ารับจ้างขับวินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
มาได้เจ็ดปีแล้วนะคะและที่โพสต์ข้อความลงไปแบบนั้นเนี่ย
เพราะว่าช่วงนี้นะคะที่พัทยาเนี่ยมันเงียบนะ
เพราะว่าปัญหาของโควิด สิบเก้า นี่แหละค่ะ ก็เลยอยากจะช่วยเหลือคนพัทยานะคะ
ก็ให้ขึ้นฟรีไปเลยนะนางก็ใจใหญ่นะเพราะนางก็ต้องเสียค่าน้ำมันเนาะ
แล้วก็บุคคลปกตินะคะก็จะคิดราคาเพียงแค่สามสิบบาทเท่านั้น
จะไปไหนก็ไปทั่วเมืองพัทยาเนี่ยนะคะ
คิดราคาเหมาไปเลยสามสิบบาทนะคะ
หลังจากที่ได้โพสต์ก็มีคนเข้ามาให้กดให้

แล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่เขาทำนะคะ
แล้วก็บอกว่าสามารถโทรศัพท์ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ให้เบอร์ด้วยนะให้ได้ใช่ไหมเนี่ย

เขาจะไปรับให้ถึงที่เลยนะคะ

อั้นไม่อยู่สาวคลอดลูกในรถกลางสี่แยก

นี่ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าที่สี่แยกไฟแดง
ธาตุ ธาตุดุมนะฮะอำเภอเมืองสกลนครเนี่ย
เกิดเหตุนะหญิงคนหนึ่งเนี่ยไปคลอดลูกภายในรถหมายเลขทะเบียน
บอใบไม้ลอลิงหนึ่งสามหกหนึ่งสกลนคร

ขณะที่เธอเองเนี่ยกำลังไปโรงพยาบาลนะครับ
เป็นเหตุให้ป้าซึ่งเป็นอาสาเป็นคนขับรถเนี่ย
ที่จะพาไปโรงพยาบาลต้องทำคลอดจนกระทั่งสำเร็จนะครับ

จากนั้นครับก็ขับรถต่อไปที่โรงพยาบาล
เพื่อเข้าไปรับการรักษาส่วนเด็กที่คลอดแข็งแรงปลอดภัยดีนะครับ
แม่ตั้งชื่อว่าน้องนะโม

จากการสอบถามนางสาวเบนจมาศแก้วมะ

ว่าน้องสะพ้ายก็คือจันจิรา
ปกติแล้วเนี่ยนะมีกำหนดที่จะคลอดในวันที่ยี่สิบมกราคมจู่
เจ็บท้องทนไม่ไหวนะฮะ

ก็เลยพาน้องสะพ้ายคนนี้ขึ้นรถไป

ปรากฏขับไปได้สักพักหนึ่งถึงสี่แยกธาตุดุม

พี่ลูกหนูเนี่ยหัวมันโผล่ออกมาแล้วอ่า
สุดท้ายก็เลยจอดรถครับแล้วก็ทำการคลอด
ถือเป็นครั้งแรกในชีวิตนะที่ต้องทำคลอด

มากเนี่ยนะฮะ คงไปอบรมมาแหละเนอะ
มีหลายคนเนี่ยไปขอดูทะเบียนรถคันนี้นะครับ
อีกครั้งหนึ่งก็บ่อใบไม้ลอลิงหนึ่งสามหกหนึ่งสกลนคร
ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ใช่ไหมเด็กอะที่คลอดอะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่โตเร็วไป โตเร็วไป โตเร็วไป ไม่ก็ตกใจไง

ไม่ได้หรอกนักข่าววันวันหนึ่งไปเดินสายรับรางวัลกูเห็นหนุ่มไปรับ

ถ้างั้นจะเด็กมันตัวแค่นี้มันไปขูดเอาแป้งไปขูดเด็กได้แล้ว คนก็ฟังผมพูดเขาก็รู้อยู่แล้วว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริง
มีแต่คนในคิดแล้วผมพูด เออ จริงจังนะ กับใคร
กับใครก็ยอมยกเว้นหนุ่ม

แองจี้ไม่น่ามาเป็นโปรดิวเซอร์รายการนี้เลยว่ะ
ร้องไห้นะว่าสงสารคุณแม่เออเมื่อคืนเรา จริงๆคุณแม่ทำไมช่วยคุณแม่ไม่ได้ แหมดัดจริตร้องไห้ โควิดจะไม่น่ากลัวเท่าความปลอมของรายการนี้หรอก จริง นี่ พูดให้กล้องดูสิทำหน้า ดัดจริต จริงๆคุณแม่
แต่พอเปิดเข้าไปในแฟนเพจที่เอาข่าวคุณแม่ไปลงปั๊บ

แต่นางทำรายการนี้นางก็สุภาพมากแล้ว

กี้ อ๋อนิกกี้ณฉัตรคิวนิกกี้
ประชาชนเนี่ยกักตัวอยู่บ้านเพื่อหยุดการแพร่เชื้อนะครับล่าสุดก้อยอรัชพรเขาโพสต์สตอรี่เป็นภาพนายกตู่ นะ
ก็นายกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย นี่นี่ใช่ พร้อมระบุข้อความว่า คุณก้อยนี่
คนอื่นเขาไม่ใช่แบบท่านนะคะที่อยู่บ้านสิบสี่สิบห้าวันเฉยเนี่ย
แล้วมีเงินใช้นะ งานนี้ก็เลยถูกใจชาวเน็ตกันพอสมควร
คนอื่นก็ไม่ใช่แบบท่านนะคะอยู่บ้านสิบสี่สิบห้าวันแล้วมีเงินใช้นะคะ
ก็คือก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมา

นะคะ เหมือนกับว่ามีเงินใช้นะคะอะไรอย่างเงี้ยอืม เหมือนแบบนี้นิดนึง ยังไง วัยรุ่นวัยรุ่น เดี๋ยวหารู้สึกว่านางนางก็จะออกมาพูดอะไรแล้วเหมือนกันว่าเออวันเนี้ย
ชาวเน็ตเขาก็ บอกว่าเฮ้ย ทำไมแบบว่า หลายๆอย่างว่า เห็นด้วยก็ ส่วนใหญ่จะเห็นด้วย

เดี๋ยวชาวเน็ตก็บอกมันให้แต่ก็คือนายกสิ่งที่นายกขอคือให้รับผิดชอบตัวเองแต่ให้ไปล็อกดาวน์
ประเทศเพราะท่านก็รู้ว่าปัญหาคืออะไรที่ตอนนั้นนายกก็พูด

ถ้าเราไม่อยากไปติดเชื้อ
เราก็ไม่ต้องไปไหนอยู่บ้านสิบสี่สิบห้าวัน
ถ้าทุกคนคิดแบบนี้เราก็ปลอดภัย
มันก็จะคัดกรองคนได้ง่ายขึ้น
แต่ถ้าเรายังไปมาหาสู่กันทั้งหมด
ก็ตรวจสอบคนทั้งเจ็ดสิบล้านคนไม่ไหวหรอก
อันนี้คือสิ่งที่นายกรัฐมนตรีพูด
ว่าตอนนั้นที่สัมภาษณ์ไป
แล้วก็ก้อยเขาเลยว่าคนอื่นไม่ใช่แบบท่านนะคะ
ที่อยู่บ้านสิบสี่สิบห้าวันเฉยแล้วมีเงินใช้นักค่าอะไรอย่างเงี้ย

ก๊อกย่อย ก้อยยอก โอ้ย ก้อยย่อยอะไรเงี้ย หนุ่มกูเวลาไม่หมดเหรอ หรืออะไรหรือไม่อยากอ่านข่าวดาราหรือจะเอายังไงหนุ่ม หรือไม่อยากอ่านข่าวดาราเชิญ อยากรู้ไง ขออนุญาตนะคะหนุ่มขา
อนุญาตครับ เชิญนะครับ ขออนุญาตค่ะค่ะ เรียกได้ว่า คิ้วเนี่ยหลังๆนี่หลายสีมากนะรู้ไหม เออหลายสี มากทั้งน้ำตาลดำเขียว อะไรเต็ม หลายวัน หลายวัน นี่ลามมาถึงพี่แล้วเหรอ อะมาฟังเรื่องของคุณณเดชน์คุกิมิยะนิดนึงนะคะ เรียกว่าเป็นพระเอกทั้งในจอแล้วก็นอกจอนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะขึ้นชื่อเรื่องของความ
ใจบุญสุดสุดค่ะไม่ว่าจะทำบุญ
เล่นอย่างสนุกสนานทั่วหน้ากันทุกคนนะคะ
ขอให้ลูกณเดชน์มีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปแม่แก้ว
แม่แก้วนี้แบบโอ้โหอาชีพทำบุญนี่เป็นของนางจริง

หนูเล็ก หนูเล็กขอบคุณ
วันหนุ่มฉันสัมภาษณ์บอยปกรณ์อยู่ฉันหันไปทีเธอหายเนอะ

แต่ต้องอยู่ด้วยกันนะไม่ใช่มันเหนื่อยขนลุกหนูเล็กขอบคุณคนช่วยพี่แม่มีรายได้อึ้งพ่อที่จากไปมาหาชัดเลยอ่าเนี้ยนะครับอืมยังไงคะก็คือแฟนแฟนอึ้งไปตามกันนะครับหลังจากที่หนูเล็กก่อนบ่ายโพสต์ภาพชวนขนลุกขณะที่เจ้าตัวกำลังเฟสไทม์ประชุมงานอยู่กับคุณแม่แล้วก็
นุนสินค้าของพ่อ จนทำให้พี่ชายและแม่พอมีรายได้เลี้ยงครอบครัว พวกเราตั้งใจทำมากๆนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่น ที่ต้องการการกายภาพบำบัดให้ร่างกายนั้นแข็งแรง แล้วก็เพื่อให้แม่นั้นแข็งแรงอยู่กับเราเป็นนานๆในวันที่ประชุมงานเนี่ยพ่อก็มานั่งกับพวกเราด้วย ไม่เจอกันสามปี พ่อไม่ได้ตัดผมโกนหนวดเลย คิดถึงพ่อนะคะ ขอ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

เขาบอกว่าเผลอไปแป๊บเดียวเนี่ยปีใหม่เนี่ยลูกสาวของแม่แอฟทักษะออนเนี่ย
แล้วก็คุณสงการเตชนรงค์เนี่ยหกขวบแล้วอะ มายูเท่าไหร่เจ็ด อืม
ขวบเท่ากันเท่ากันซึ่งในปีนี้คุณแอฟเขาก็จัดหนักจัดเต็มเลย
พาลูกสาวไปฉลองวันเกิดด้วยการล่องเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ย
พร้อมนัดครอบครัวทานข้าวอย่างเรียบง่ายเลยโดยแอปเนี่ยก็ได้เผยภาพโมเมนต์ต่างของลูกเนี่ย
พร้อมระบุว่าหนูปีก่อนลงเรือตื่นเต้นดีใจพอลงเรือปุ๊บร้องโวยวายบอกกลัวนะฮะ
นั่งไปแป๊บเดียวอารมณ์ดีร้องเพลงไม่หยุดเลยพอช่วงหลังเนี่ยทิ้งแม่ให้นั่งคุยกับพี่กัปตันจนถึงฝั่งเลย
สรุปคือแฮปปี้มากค่ะงานนี้แฟนก็เลยเข้ามาอวยพรเป็นจำนวนมากแต่ก็ไม่วายนะมีดราม่าเพราะมีชาวเน็ตเนี่ย
ไปคอมเมนต์อีกวันเกิดลูกสาวแต่คุณไม่ไปเที่ยวกับผู้หญิงคนอื่นวันหนึ่งจะเสียใจก็คือเขาก็ไปแขวะไปถึงสงกรานต์จนได้อะ เนาะ
การมันดูนั่นดูโรงแรมอยู่ที่เขาใหญ่ เขาอาจจะตกลงวันกันแล้วป่ะ
นางต้องดูโรงแรมดูร้านอาหารอยู่ที่เขาใหญ่ไงอาจจะตกลงกันแล้วนั่นแหละนะ
แต่คือชาวเน็ตเขาบอกว่าแม้แต่รูปก็ไม่ลงอย่างเงี้ยวันที่หนึ่งวันเกิดปีใหม่ก็ไม่มีรูปอะไรอย่างเงี้ย

กุ๊บกิ๊บนิดเดียวค่ะเขาบอกว่า นิดเดียวค่ะ
ที่เขาไปสนามกอล์ฟกันนะแล้วก็กอดกันก็แบบความหวานก็ไม่ลดลงนะคะ
สามีเขาน้องบี้นะคะก็พอจะมีเวลาว่างก็พากันไปเดทตลอดเลยนะ
ล่าสุดนะกุ๊บกิ๊บบี้ก็ได้โพสต์รูปลงนะที่สนามกอล์ฟนะคะ
ลงในอินสตาแกรมนะคะแล้วชาวเน็ตก็เข้าไปวู้ว้าวนะ
แล้วก็แซวว่ารอลูกชายคนที่สามนะน้องเป่าเป่านะ
ชื่อน้องเป่าปากเหรอเขาบอก น้องเป่าปาก รอน้องเป่าปากนะพร้อมเลี้ยงค่ะ
เขาบอกถ้าลูกมานะสามคนนะจะเยอะไปไหมไม่รู้
แต่ว่าถ้าได้มาอีกคนก็ดีเพราะลูกกุ๊กกิ๊บน่ารักทุกคน
สองคนเป็นผู้หญิงหมดเลยน่าจะได้ผู้ชายสักคนหนึ่งอะ

เหมือนหลานพี่หม่ำอะเนาะตอนนี้ผู้หญิงสองแล้วก็ถ้าได้ผู้ชายอีกสักคนนะ

พรุ่งนี้หลังเคารพทงชาติกลับมาเจอกันใหม่ครับวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ